มาดูการตัดสินอีกหนึ่งคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมเช่นเดียวกัน

ก็คือมีคนไปพบศพเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปี
ถูกฆ่าแล้วยัดอยู่ในท่อระบายน้ำ

สรุปแล้วคนร้ายออกมาเป็นนายแตมหมื่นบาน
สารชั้นต้นและสารอุทธรณ์ตัดสินว่ามีความผิด
แต่ล่าสุดสารดีกาตัดสินยกฟ้อง

ดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
ใช่นะคะไม่เพียงพอนี่นะคะ
สำหรับผู้ต้องหาอดีตผู้ต้องหาตอนนี้ที่ชื่อว่าในแตม

เพราะสี่ปีที่ผ่านมาที่อยู่ในคุก
ได้รับความทุกข์ทรมานด้านจิตใจ
จนถึงขั้นคิดฆ่าตัวตาย
และครอบครัวก็ถูกตราหน้าว่าเป็นครอบครัวของฆาตกรด้วยนะคะ
สารจังหวัดตรังอ่านคำพิพากษาสารดีการในคดี

อายุสามสิบแปดปีเป็นจำเลยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์

เพื่อการปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย
เหตุการณ์นี้ย้อนดูกันหน่อยนะคะเกิดขึ้น
เช้า สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้า
มีคนไปพบศพเด็กหญิงเพลงอายุสิบเอ็ดปีถูกฆ่ายัดท่อระบายน้ำ
บริเวณถนนสายวัดพระงามบ้านควนตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรัง
โดยมีพนักงานอายการของจังหวัดตรังเป็นโจทยื่นฟ้อง
ซึ่งในวันนี้นะคะพ่อแม่ของผู้ตาย
และนายประถมพงศ์จำเลยในคดีพร้อมครอบครัว
มาร่วมฟังคำพิพากษาของศาลด้วย
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตต่อมาได้ต่อสู้
คดีนะคะต่อสารอุทธรณ์จนมีคำพิพากษาลดโทษจำคุกตลอดชีวิต

มีคำพิพากษายกฟ้องนายประถมพงศ์
เนื่องจากสารพิจารณาแล้วปรากฏว่าฝ่ายโจทย์
ไม่มีพยานรู้เห็นในที่เกิดเหตุหนึ่ง
และสองไม่มีดีเอ็นเอในบริเวณจุดเกิดเหตุ
และไม่มีดีเอ็นเอที่ศพเลย
จนเป็นเหตุให้ศาลยกฟ้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสำคัญนะคะ
วันนี้พ่อและแม่ของผู้ตายซึ่งเป็นโจทย์ร่วมกับอายการ
หลังได้ฟังคำตัดสินแล้วก็ยอมรับนะคะ
เคารพในคำตัดสินของศาลโดยปฏิเสธ
แสดงความคิดเห็นกับสื่อมวลชนค่ะ
ขณะที่อดีตผู้ต้องหานายประถมพงศ์บอกว่า
ขอบคุณนะคะที่สารคืนความยุติธรรมให้โดยพิพากษายกฟ้อง
สำหรับตัวนายปฐมพงศ์หรือว่านายแตมเองและครอบครัว
ตอนนี้ถือว่ามีความสุขมากขึ้นแล้ว
เพราะว่าช่วงที่ถูกจำคุกสี่ปีรู้สึกเหมือนจะบ้าเลย
เคยคิดทำร้ายตัวเองแต่ไม่คิดจะหนีคดี
รับว่าช่วงที่อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีครอบครัวลำบากมากนะคะ
เป็นหนี้เป็นสินเพราะต้องหาเงินต่อสู้คดี
ลูกทั้งสองคนไม่ได้เรียนหนังสือเลย
แล้วก็พี่รับเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนะคะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครอบครัวถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่ว
เป็นคนเลวลูกไม่อยากไปโรงเรียนเลย
เพราะถูกเพื่อนล้อว่ามีพ่อเป็นฆาตกรนะคะ
เมื่อสารคืนความยุติธรรมให้
อยากให้สังคมคืนความยุติธรรมให้เขาและครอบครัวด้วย
ฟังเสียงนายประถมพงศ์ค่ะ
เป็นผู้กระทำเขาได้ได้ยกฟ้องให้ผมมันก็ บ่อยสุดสำหรับผมยุติธรรมสำหรับผมเลยนะครับก็ตาหน้า
คนคนตัวคนเลวของสังคมนี่ก็คือไม่ใช่โดนในตัวผมนะพี่น้องผม

อยากให้สังคมมันคืนความยุติธรรมให้
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับทางทนายความนะคะ
ของนายประถมพงศ์คือนายวิทูลองค์อาจ
นายวิทูลบอกว่าตั้งแต่รับทำคดี
พบข้อพิรุธหลายประการว่า
คนร้ายเป็นรายอื่นไม่ใช่จำเลย
ก็คือนายประถมพงศ์อย่างแน่นอนทนายเชื่อแบบนั้น
จากนั้นก็เลยให้การช่วยเหลือต่อสู้คดีโดยตลอด
ในเรื่องนี้สังคมค่อนข้างชี้นำว่า

นำไปสู่การออกหมายจับจำเลย
ทุกคนคิดว่าจำเลยเป็นคนร้ายตัวจริง
เรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียให้กับจำเลยและครอบครัวนะคะ

จะต้องดูข้อมูลแล้วก็หลักฐานต่าง
เพื่อเตรียมที่จะฟ้องกลับต่อผู้ที่มีส่วน
ทำให้เกิดความเสียหายต่อครอบครัวของจำเลยค่ะ